วันนี้นายเปรมชัยกรณสูตรเจ้าของบริษัทอิตาเลียนไทยได้ขอเลื่อนการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันติดสินบนเจ้าพนักงานนะครับ
โดยจะมาพบพนักงานสอบสวนของปปปในวันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกาแทน
ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวที่สำคัญนะครับ
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ความมั่นใจจากหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชดรกนิตาอุ่ยถาวรที่ออกมาระบุว่า
จะเป็นหลักฐานสำคัญที่ใช้อธิบายในชั้นศาลได้
ความมั่นใจในเรื่องนี้เมื่อมาไล่เลียงดูผลรายงานฉบับสมบูรณ์ของกรมอุทยานที่มีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละเก้าสิบ
เอของเสือดำ โดยทั้งสองอย่างนี้ต้องตรวจต่อไปว่า
เป็นเสือดำตัวเดียวกับที่ถูกชำแหละหรือไม่ เรื่องนี้สอดรับกับความคืบหน้า
เก้า สำนวนคดีที่ได้ส่งอัยการศาลจังหวัดทองผาภูมิเรียบร้อยก่อนหน้านี้
โดยรายงานข่าวเปิดเผยว่าขณะนี้ทางอัยการยังรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ของมีดทำครัว มีดพก มีดโต้และเขียง ที่เจ้าหน้าที่กรมอุทยานระบุว่า
มี ดี เอ็น เอ ของเสือดำปรากฏอยู่ ซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้รายงานผลเบื้องต้นไปแล้ว
ส่วนเอกสารรายงานผลตรวจอย่างเป็นทางการ เจ้าหน้าที่กรมอุทยานจะส่งมาประกอบสำนวน
เพื่อส่งให้อัยการเพิ่มเติม เรียกได้ว่าเป็นจิ๊กซอว์ที่ต่อติดได้อย่างลงตัว
จึงนับว่าผลตรวจเรื่องนี้มาถูกทาง เหลือเพียงคำยืนยันในบางส่วน
ว่าจะเป็นเสือดำตัวเดียวกันที่ถูกชำแหละก่อนหน้านี้หรือไม่เท่านั้น
โดยดรกนิตาเผยว่าแม้เป็นรายงานที่ยังไม่สมบูรณ์
แต่เบื้องต้นได้ส่งผลตรวจไปยังพลตำรวจเอกศีวรารังสีพามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียบร้อยแล้ว เพื่อจุดมุ่งหมายสำคัญ
นำไปใช้อธิบายในชั้นศาลนั่นเอง แต่หลักฐานตรงนี้จะเอาผิด
นายเปรมชัยได้หรือไม่ศาลเท่านั้นที่จะให้คำตอบ